ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นช่วงของการใช้มาตรการช็อปช่วยชาติ
และวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับหลังจากที่คอรมออนุมัติมาเมื่อวานนี้ครับ
แล้วก็เริ่มมีประชาชนนะครับไปใช้สิทธิ์ตามห้างต่างกันแล้ว
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปสำรวจบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ก็มีประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาจับจ่ายเพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีตามมาตรการช็อปช่วยชาติโดยเฉพาะค่ะ
ซึ่งทางห้างเองก็ได้เตรียมความพร้อมหลายจุดเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าเพิ่มเติม
ตั้งแต่เวลาเปิด สิบนาฬิกาสามสิบนาที
โดยมีประชาชนบางส่วนตั้งใจมาเลือกซื้อสินค้า
เพื่อนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีตามมาตรการช็อปช่วยชาติของรัฐบาล
โดยลูกค้ารายนี้เปิดเผยว่าจะใช้โอกาสนี้ซื้อหาของขวัญปีใหม่ให้กับคนรักและตัวเอง
เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนให้เต็มที่
ปีแล้วมันเวลามันกระชั้นกระชิด
ก็ไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรโดยมากจะซื้อพวกเสื้อผ้า
เพราะเวลามันจำกัดอย่างปีนี้มีช่วงเวลาที่ยาว
เราก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาได้ว่าเราจะเลือกซื้ออะไรใช่ไหม
และมียอดใช้เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
โดยจะกระตุ้นยอดขายภาพรวมได้มากกว่าร้อยละยี่สิบ
ด้วยการมอบคูปองส่วนลดให้กับลูกค้าสูงสุดร้อยละห้าสิบ
ซึ่งจะไม่รวมกับส่วนลดของแบรนด์ต่างที่ให้ส่วนลดสินค้าอยู่แล้วเพื่อจูงใจประชาชน
นอกจากนี้ยังได้เพิ่มจุดบริการออกใบกำกับภาษีมากขึ้น
จากเดิมที่มี สามถึงสี่ จุดเป็น เจ็ดถึงแปด จุด
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการกันมากกว่าช่วงเวลาปกติค่ะ
ปีนี้รัฐบาลกำหนดให้ระยะเวลาของมาตรการช็อปช่วยชาติมีทั้งหมด สิบแปด วัน
จากปีที่แล้วนะคะมีเพียง เจ็ด วันเท่านั้น เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายของประชาชนในช่วงปลายปีค่ะ ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน